คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้เราเล่าไปนะคะที่จังหวัดแพร่
ที่ว่ามีเหตุเสียชีวิตปริศนาระหว่างชายหญิงคู่หนึ่ง

สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มันคือรักสี่เศร้า
ต้องใช้คำว่าสี่เศร้าเลยนะคะผู้ตายผู้ชายเนี่ยนะคะชื่อว่านายปั่นแก้วงามป้ออายุหกสิบแปดปีค่ะ
สภาพก็คือตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตนะ
นอนน้ำลายฟูมปากหายใจรวยรินอยู่ใกล้กันมีศพนางสาริกาปีกกรรมวัยสี่สิบสองปี
นอนเปลือยกายจมกองเลือดตรวจสอบเบื้องต้นลำตัวเนี่ย
ถูกแทงพลุนสิบห้าแผลเลยนะคะปลายเท้ามีมีดปอกผลไม้อยู่ด้วย
แล้วก็มีผ้าขนหนูเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้ คนที่มาเจอศพทั้งสองศพคนแรก
คือภรรยาของนายปั่นแก้วค่ะนางเนียงงามป้อนะคะอายุหกสิบหกปี
เธอบอกว่าป้ากับลุงเนี่ยป้ากับลุงปั่นแก้วเนี่ยนะ
เปิดร้านขายกับข้าวอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่เก้านะคะ
ตำบลป่าศักดิ์อำเภอวังชิ้นนี่แหละทุกเช้าเนี่ย
กับลุงก็จะช่วยกันทำกับข้าวขายแล้วก็จะนั่งกินข้าวเช้าด้วยกัน
อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของสองสามีภรรยาคู่นี้พอกินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บ
ปั่นแก้วก็จะกลับมานอนที่บ้าน ถึงเวลากินข้าวเที่ยง
ก็จะมากินข้าวเที่ยงด้วยกันที่ร้านเป็นแบบนี้อยู่ทุกวัน
แต่วันเกิดเหตุป้าบอกเออป้าก็สงสัยว่า
ทำไมลุงแกไม่มากินข้าวกับป้าล่ะวันนี้ตอนเที่ยงรอสักพักหนึ่งเออ
ไม่มาจริงจริงฮะตามกลับไปดูที่บ้านหน่อยปรากฏว่าไม่อยู่ที่บ้านที่อยู่ด้วยกัน
แต่ไปอยู่บ้านลูกสาวที่ปลูกอยู่ในรั้วเดียวกันค่ะแต่เธอเอกใจ
เอกใจที่หนึ่งคือทำไมประตูบ้านมันล็อกอืม
เอกใจที่สองคือไอ้ตรงช่องว่างระหว่างอิดบล็อกเนี่ยเหมือนมีคนเอาผ้ามาปิดไว้
มองอะไรข้างในไม่เห็นเลยแต่ได้ยินเสียงสามีอยู่ค่ะ
ว่าคงเข้าไปนอนหลับมั้งน่าจะคิดว่าคิดว่าคงนอนกรนอยู่
แต่เคาะเท่าไหร่ก็ไม่ตอบรับสุดท้ายป้าเนียงบอกป้าเลยต้องไปเรียกเพื่อนบ้าน
บอกช่วยงัดประตูเข้าไปให้หน่อยโอ้โหสภาพที่เห็นแทบช็อกค่ะ
สามีไม่ได้นอนกรนแต่นอนน้ำลายฟูมปากหายใจรวยรินอยู่ค่ะ
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยถามว่ารู้จักไหมรู้จัก
แต่งงมากว่าทำไมมานอนเปลือยกายเสียชีวิตอยู่ข้างสามีของตัวเอง
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหน ทีมข่าวเราเนี่ยลงพื้นที่สำรวจจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลักษณะเนี่ยมันเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันทำความสะอาด
ชำระล้างคราบเลือดต่างต่างนานาไปแล้วนะคะเขาบอกว่าบ้านของนางสาริกากับลุงปั่นแก้วเนี่ย
ไม่ได้ห่างกันเลยห่างกันห้าสิบเมตรเดินห้าสิบเก้าถึงค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะคะนายสงครามค่ะก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่า
พอมีคนมาแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตสองศพอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยก็รีบเดินทางมาดู
ตอนนั้นเนี่ยนายปั่นแก้วยังหายใจโรยรินยังไม่เสียชีวิตนะ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตก็ช่วยไม่ทันจริง
เขาบอกที่น่าสังเกตคือว่าหนึ่งประตูบ้านทำไมล็อก
ไอ้ช่องว่างรูตามอิดตามอะไรระหว่างบ้านอะไรอย่างนี้

ก็คือว่าตรงร่างของนางสาธิกาค่ะเหมือนมีผ้าขนหนูแบบคอยซับเลือดอยู่ด้วย
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าสงสัยในปั่นแก้วเนี่ยคงเป็นคนเอาผ้ามาปิดเอง
แล้วก็ล็อกประตูบ้านเองเพราะว่า ถามชาวบ้านมาแล้ว
ทั้งลุงปั่นแก้วกับนางสาธิกาเนี่ยเขาแอบคบหาเชิงชู้สาวกันมานานกว่าหนึ่งปีแล้วค่ะ
ชาวบ้านบอกเห็นบ่อยเลยสาลิกาเนี่ยเดินเข้าออกบ้านในปั่นแก้วบ่อยมาก
ตอนที่ภรรยาเนี่ยทำกับข้าวขายอยู่ที่ร้าน
ห้อง ห้องแล้ว บาบาบาตอบบลุกแกก็ห้องชาวบ้านมาช่วยงัดประตู ไปเจอพอดี
คุยกับป้าเนียงค่ะภรรยาของลุงปั่นแก้วและคนแรกที่เจอศพของคนทั้งคู่นะคะ
เนียงบอกว่าเมื่อวานป้าก็รู้สึกผิดสังเกตอะเพราะว่า
สามีไม่ยอมออกมากินข้าวเที่ยงที่ร้านตามปกติบ่ายสามก็เลยตัดสินใจเอาแวะไปดูที่บ้านหน่อยซิว่าทำไมไม่มา
ก็เจอสภาพแบบที่เห็นนั้นแล้วเนี่ยสาริกาเนี่ยป้ารู้จักนะแต่ป้าไม่รู้ว่าเขาแอบคบกับสามีป้าสามีป้า
ก็ไม่เคยมีพิรุธอะไรให้จับได้เลยและอีกอย่างหนึ่งคือบ้านอยู่ใกล้กันอะก็ไม่แปลกใจที่เขาจะสนิทกันไง
ป้าก็ไม่ได้คิดอะไรอีกอย่างอยู่กันมานานป้าก็รู้นิสัยสามีแหละว่าก็เป็นคนเจ้าชู้
ป้าก็โปรงแล้วเหมือนกันแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาแอบคบกันขนาดนี้นานขนาดนี้
ทีนี้คืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยถามว่ามีลางบอกเหตุไหมมันก็มีแหละ ก่อนเข้านอนอยู่ๆลุงปั่นแก้วพูดกับป้าแบบนี้
พรุ่งนี้จะฆ่าตัวตายแล้วนะเตรียมรับเงินชาปนกิจได้เลยแต่ถ้าไม่ตายจะหนีไปที่อื่น
ป้าบอกป้าได้ยินป้าก็งงนะป้าก็พยายามเค้นถามว่าเอ้าทำไมพูดจาแบบนี้อะทำไมจะฆ่าตัวตายทำไมมันเกิดอะไรกันขึ้น
แต่ถามอะไรไปลุงปั่นแก้วก็ไม่ยอมตอบ จนกระทั่งเช้ามาก็พูดขึ้นมาอีกบอกเนี่ยจะตายวันนี้แหละ
ป้าก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็นึกว่าเออคงพูดพูดไปตามภาษาก็ไม่คิดว่าจะฆ่าตัวตายจริงๆ แกจะตายวันนี้ แกบอกว่า ตอนบ่ายยายก็เข้าไป ไปดูว่าอัน เปิดประตูพอแกก็ นอนแถมมันยิงคนนั้นก็
เราได้คุยกับนางสุภาพลูกสะพ้ายป้าเนียงนะคะบอกว่าก็รู้เรื่องแล้วล่ะ
เช้าวันนี้เธอนี่แหละที่เป็นคนเข้าไปทำความสะอาดบ้านหลังนั้นเองเธอก็พยายามมองดูในบ้านนะ
คือลักษณะการเสียชีวิตของลุงปั่นแก้วก็คือน้ำลายฟูมปากเบื้องต้นคิดว่าคงจะกินอะไร
กินยาพิษกินน้ำยาน้ำเยออะไรเข้าไปหรือเปล่าเธอก็พยายามมองหาในบ้าน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากินอะไรเข้าไปอะเพราะว่าในตัวบ้านที่เธอเจอเนี่ย
มีแค่น้ำยาซักผ้าขาวกับปุ๋ยเคมีที่ไม่มีร่องรอยการเปิด
ข้างศพนางสาริกามีผ้าขนหนูใช่ไหมลักษณะเหมือนจะเอามาซับเลือดเนี่ยเนี่ยผืนนี้ค่ะ
เลยคิดว่าคนแทงก็คงจะเป็นลุงปั่นแก้วเองนั่นแหละแทงแล้วก็คงจะเหมือนมานึกเสียใจทีหลัง
ก็เลยรีบเอาผ้ามาซับเลือดแต่แทงเข้าไปสิบห้าแผลขนาดนั้นนะคะ
เธอก็เสียชีวิตนะคะลุงแกก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายตามอะค่ะ
หนูนะที่เขาปิดไอ้นั่นอะ ปิดเลือดอะเขาซับเลือดไว้
ผ้าขนหนูชุ่มไปหมดแล้วก็ผ้าห่มของแม่เนาะค่ะ
น่าจะน่าจะเป็นพ่อเนอะ เราก็ดูว่าเพราะว่าตำรวจก็สั่งไว้ว่า
ถ้าเจออะไรที่ผิดสังเกตให้เก็บไว้มันไม่มีอะ ซองยงซองยาไม่มีอะ

เราได้คุยกับป้าของนางสาริกาด้วยนะคะผู้เสียชีวิตอีกคนนึงอะค่ะคุณป้าก็
ติ๊บนะคะป้าติ๊บบอกว่า จริงแล้วเนี่ยหลานสาวเนี่ยเคยมีครอบครัวนะอยู่ที่พังงา
แต่สุดท้ายก็เลิกรากับสามีไปแล้วก็กลับมาอยู่บ้านได้สองปีแล้วล่ะ
ไม่รู้เลยว่าสาธิกาเนี่ยไปคบกับปั่นแก้ว
ไม่รู้เลยจริงเพราะไม่เคยเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาก่อน
มารู้ก็ตอนที่พบศพคนทั้งคู่เนี่ยแหละ
ตอนแรกเธอก็ไม่คิดนะว่าลุงปั่นแก้วเนี่ยจะมาคบหากับหลานสาวเธอ
แต่พอตำรวจเอารองเท้ามาให้ดู
จำรองเท้าได้ทันทีเลยว่าอ้าวรองเท้าหลานสาวนี่นะ
กรรมเนี่ย พอดีว่าเป็น
มันแต่บ่ฮู้มันจะมีอะไรอย่างกันบ่ฮู้เรื่องเลย เจ้า บ้านบ้านเราจะอยู่ใกล้กันแต่ว่าเขา ก็บ่หันว่าเพิ่นไปหา เจ้า เจ้าบ่หันเจ้า ได้หัน
ตำรวจบอกเท่าที่คุยกับทั้งญาติทั้งคนที่เห็นเหตุการณ์ชาวบงชาวบ้านแถวนั้นก็สรุปได้ว่ามันก็คงเป็นประเด็นหึงหวงรักสี่เศร้าที่บอกว่าสี่เศร้าเป็นเพราะว่าลุงปั่นแก้วก็มีภรรยาอยู่แล้วคือป้าเนียงใช่ไหม
แกก็มาคบกับนางสาริกาสาเหตุปมเหตุที่ฆ่ากันได้ยินมาว่านางสาริกาเนี่ยไปมีคนรักใหม่
ก็เลยทะเลาะกันแล้วสุดท้ายมันก็ลงเอยแบบนี้เบื้องต้นศพของทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแพร่นะคะชันสูตรอยู่แล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยค่ะ